คุณผู้ชมคะช่วงนี้ยังเป็นช่วงของการเดินทางอยู่นะคะ
หลายคนก็เดินทางต่างประเทศก็ต้องนั่งเครื่องบินกัน
ฟังข่าวนี้หลายคนอาจจะเอ๊ะเป็นอุบัติเหตุที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นไม่ค่อยเห็น
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่ลานจอดเครื่องบินนะคะ
มีรถชนเครื่องบินนะคะ ใช่รถมาชนเครื่องบิน รถมาชนเครื่องบิน
เครื่องบินได้รับความเสียหายต้องซ่อมอย่างน้อยสองวัน
คือเป็นรถที่เขาขนอาหารจะนำไปใส่ไว้บนเครื่องบิน
ให้ผู้โดยสาร ใช่ปรากฏว่าขับไปชนเครื่องบินซะงั้นน่ะ
แล้วก็เครื่องบินเขาได้รับความเสียหายแล้วก็เป็นเครื่องบินของสายการบินไทย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะตามเวลาท้องถิ่นของประเทศฝรั่งเศส
เนี่ยตรงส่วนปีกใช่ไหม แล้วเป็นรอยขนาดเนี้ย
อย่างนี้ขึ้นบินไม่ได้หรอใช่ค่ะซ่อมอย่างน้อยน้อยสองวัน
แล้วทีนี้ผู้โดยสารลูกเรือสี่ร้อยกว่าคนนะอืม
เขาก็ต้องหาเครื่องบินเที่ยวบินใหม่ให้เดินทางบางคนก็อาจจะต้องอยู่ต่อ
แล้วหนึ่งในนั้นก็มีคนดังค่ะพี่เอสุภาชัย
ผู้จัดการคุณอ้ำพัชราภาผู้จัดการดาราชื่อดังหลายคน
เขาต้องบินเครื่องบินนี้เนี่ย
เขาก็เลยมีการถ่ายภาพเป็นคลิปวิดีโอแล้วโพสต์เอาไว้ในโลกออนไลน์
เป็นเหมือนไอจีสตอรี่ของเขาอะค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงบ้างเนี่ย
ไหนไหนลองไปฟังพี่เอหน่อยไหม ยังไม่รู้ชะตากรรม ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ ได้ยังคะ ได้แล้วนะคะ โอเคขอบพระคุณครับ พวกเราไม่เป็นไรอยู่นี้ก็ได้เลยครับพวกเรานะครับก็เลยยังไม่รู้
ก็เลย เออก็เลยต้องออกไปนอกสนามบินอีกรอบนึงนะคะ

ก็เลยแบบว่าเครื่องออกไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
มหัศจรรย์พันลักษณ์มากค่ะ
รถโดยสารชนเครื่องบินมีที่ไหนคะ
แต่มันคือเรื่องจริงค่ะพี่เอไม่ได้โกหกค่ะเนี่ยค่ะ
ชนเครื่องบินก็มีแล้วนี่รถชนเครื่องค่ะ

โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้
รถขับไปชนเครื่องบินแบบนี้
แม้ว่าจะเป็นรถในสนามบิน
ซึ่งมันก็ยิ่งไม่น่าจะเกิดใหญ่

ใช่แต่ว่าทางผู้บริหารของสายการบินไทยนะคะ
ก็บอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงที่สนามบินนะ

เบื้องต้นก็ให้ความช่วยเหลือผู้โดยสารที่ต้องเดินทางด้วยเครื่องบินลำนี้นะคะ
เส้นทางปารีกรุงเทพมหานคร
นาฬิกาสี่สิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นนะคะ
แล้วก็จะมาถึงเมืองไทยที่สนามบินสุวรรณภูมิ
เวลาห้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีตามเวลาประเทศไทย
ก็คือเช้ามืดวันนี้
แต่ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุซะก่อน
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลานจอดเครื่องบินค่ะ
ช่วงก่อนจะออกเดินทางค่ะ
รถขนอาหารของสนามบินชาวเดอโก
ที่กำลังจะนำอาหารไปส่งขึ้นเครื่องบินของการบินไทยลำนี้
ไปชนแล้วชนที่บริเวณปีกด้านหน้า

ทำให้ต้องประกาศยกเลิก
การทำการบินเที่ยวบินนี้
แล้วก็ประสานฝ่ายซ่อมบำรุงเข้ามาซ่อม
มาตรวจเช็คความปลอดภัยก่อนจะทำการบินอีกครั้ง
การบินไทยบอกว่าดูแลผู้โดยสารทั้งหมดที่มีเกือบเต็มลำประมาณสี่ร้อยกว่าคน

ผู้โดยสารบางส่วนก็ให้ไปสายการบินอื่นเพื่อที่จะเดินทางกลับเมืองไทย
เครื่องที่ถูกชนได้รับความเสียหายไม่มาก
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอซ่อมแซมคาดว่าน่าจะใช้เวลาอย่างน้อยสักสองวันนะคะ
แต่ว่าอย่างที่บอกว่าพี่เอสุภาชัยเนี่ยค่ะเขาก็เลยโพสต์คลิปนี้นะคะ
เขาบอกว่าเขาก็ต้องเลื่อนเรื่องของการเดินทาง
เขาก็เลยย้อนกลับเข้าเมืองไปหาคุณอ้ำพัชราภาอีกรอบหนึ่ง

เขาไปเที่ยวด้วยกันตามภาพนี้ค่ะคุณอ้ำไปทัวร์ยุโรปพอดีนะคะ
แล้วก็พี่เอก็บอกว่าคุณอ้ำไม่ได้เดินทางด้วยเครื่องบินลำนี้นะ

ใช่ค่ะก็เลยอะกลับไม่ได้แล้วย้อนกลับไปหาคุณอ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะทางด้านของเรืออากาศเอกปรารถนาพัฒนสิริ
มนุยการใหญ่ฝ่ายความปลอดภัยความมั่นคงและมาตรฐานการบินของบริษัทการบินไทย
ชี้แจงบอกว่าคือเครื่องบินจอดอยู่เฉยในลานจอดโดยไม่มีผู้โดยสารอยู่บนเครื่องนะคะ
มีรถขนอาหารของบริษัทเซอร์แวร์ที่กำลังจะนำอาหารโหลดขึ้นเครื่อง
ชนที่ปีกด้านขวาของเครื่องจนได้รับความเสียหายตามภาพนี้

ฝ่ายช่างของการบินไทยก็ประสานเรื่องของการซ่อมแซม
ร่วมกับทางบริษัทแอร์บัสใช้เวลาซ่อมสองวันโอนย้ายผู้โดยสารบางส่วน
ให้ไปสายการบินอื่นแต่ในส่วนของคุณเอสุภาชัย
กลับวันนี้ก็คือวันที่ สิบแปด เมษายนตามเวลาท้องถิ่นของกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส
ก็คือบ่ายโมงนะคะคือจะช้ากว่าเมืองไทยห้าชั่วโมง
ได้กลับแล้วนะคะ ได้กลับแล้วค่ะ
จะมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิตีห้าห้าสิบห้านาทีของวันพรุ่งนี้
ก็คือสิบเก้าเมษายนนะคะแต่คุณเอสุภาชัยเขาบอกว่า
เขาต้องซื้อตัวเอง ทางการบินไทยก็เลยชี้แจงแบบนี้
แต่ว่าพี่เอเขาก็อยากจะสะดวกขึ้นมาหน่อย
ก็เลยออกเงินเองนี่
ฟังเสียงพี่เอนะตอนที่อันนี้คือจะกลับแล้วนะ

กลับแล้วครับ ได้กลับแล้วจริงๆนี่ค่ะ ถึงประเทศไทยแน่นอนแล้วค่ะ ในสิ่งที่ไม่ดีก็น่าจะมีอะไรดีๆอยู่บ้างนะคะ
ไม่ได้เมา
แล้วก็กำลังเดินทางกลับประเทศไทยนะคะ
แหมพี่เอแต่งหน้าสวยขึ้นเครื่องเลยนะคะ
แต่งหน้าสวยไม่อะไรพี่เอหมุนกล้องบ่อยมาก

เขาบอกว่าเขาซื้อตัวเองสบายใจดี

พี่เอออกไปก่อนเดี๋ยวการบินไทยรับผิดชอบให้

ผู้บริหารก็บอกว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ค่ะ

ก็ต้องแก้ไขปัญหาหลังจากนี้ก็ดูแลผู้โดยสารเป็นสำคัญ
คือตอนที่เกิดเหตุเพลิงไหม้มหาวิหารนอเทอร์ดามเนี่ย

ก็ถ่ายคลิปเหมือนกันค่ะคุณเอนี่อยู่ในหลายเหตุการณ์เลยนะคะ

ใช่ตอนกลับนี่อ้าวเครื่องบินโดนรถชนเข้าไปอีก

เขาก็ต้องขับรถแบบนี้เพื่อเอาอาหารไปให้กับเครื่องบินทุกวัน
ใช่ค่ะก็ไม่รู้ชนได้ยังไงเนอะ
อาจจะอยากสร้างประวัติศาสตร์ส่วนตัว
ว่าเราขับรถชนเครื่องบินมาแล้ว